พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
เป็นรถยนต์พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์แล้วก็ยังเสียหลักไปชนกับเสาไฟข้างทางไปชนกับสาลาที่พัก
เหตุการณ์ครั้งนี้บาดเจ็บกันไปสามคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนด้วยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นวินาทีเกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ
นี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ออกมาจากซอยแล้วก็ตัดเลนมาแล้วนี่ค่ะ
รถยนต์เป็นรถอเนกประสงค์นะคะก็เหมือนจะเพิ่งลงสะพานมาแล้วเบรกไม่ทันนะคะ
เขาก็พยายามที่จะหักหลบแต่ปรากฏว่ามันหลบไม่พ้นจริงก็เลยพุ่งชนมอเตอร์ไซคันนี้อย่างจัง
แล้วก็เสียหลักไปชนเข้ากับเสาไฟข้างทางชนกับสาลาที่คนนั่งพักอยู่
ยังมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงขี่ตามหลังมาก็หลบไม่ทันอีกเหมือนกันชนซ้ำเข้าไปอีกนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าบริษัทโมเดิร์นเจมส์ถนนซอยวัดศรีวารีน้อยตำบลศรีษะจระเข้น้อย ที่อำเภอบางเสาธงค่ะ
รายชื่อว่านายสุพศเจริญสุขเป็นชาวอำเภอแม่ฮ่องสอนเป็นชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะสภาพศพนอนหงายอยู่บนถนนนะคะ
แล้วก็มีรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี อีซูซุสีดำ กรุงเทพมหานคร สภาพรถด้านหน้าพังยับเยิน
ใกล้ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ สภาพรถเนี่ย
ไฟหน้าแล้วก็เฟรมหน้าแตกมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงขาวอีกคันพลิกคว่ำอยู่ถนนดูอยู่บนถนนด้วย
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสามรายซึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ นางสาวสกุลตลาแก้วโบราณคนขับรถยนต์อเนกประสงค์คันสีดำเนี่ย
เธอบอกว่าเธอขับออกมาจากบ้านพักตามถนนวศรีวารีน้อยจะไปลาดกระบังไปส่งหลานที่โรงเรียน
ถึงจุดเกิดเหตุมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งข้ามเลนออกมาจากซอยขวามือค่ะ
แล้วก็ตัดหน้าเลนออกมาเลยเนี่ยตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี้ย
บอกมันกระชั้นชิดมากเธอเบรกไม่ทันจริงก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
พอไปถามญาติผู้เสียชีวิตก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ที่ตลาดศรีวารี
ก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถออกจากที่พักเลี้ยวเข้าถนนวศรีวารีน้อยจะไปทำงาน

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ให้มูลนิธินำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นะคะ
แล้วก็เชิญตัวนางสาวสกุลตลาไปสอบสวนที่สพบางสาวทงด้วยค่ะ